เขาไม่ได้มาหาเราซึ่งเขาอยากได้เงินทำไมเขาไม่มาคุยกับเรา
แล้วมากางคุยกันว่า เงินจำนวนนี้นะ อย่างนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าหนูหนูเชื่อว่าหนูไม่ได้หลอกอยู่แล้วค่ะ
หน้าที่การงานแล้วก็มี หนูหนูหนูไม่ได้หลอกที่จะ เขาเขาต่างหากที่หลอกหนูอะค่ะ
คือขับรถผ่านเนาะพี่ก็บอกว่า ฉันอยากจะได้ที่ตรงนี้
ก็เลยบอกว่าเออแกก็ถ่ายรูปที่ตรงนี้ไว้แล้วแกก็กลับไป
บอกว่าถ้าแกกลับไปไปบ้านแล้วแกก็จะโอน
แต่ไม่ได้โอนแบบเป็นก้อนนะคะก็ทยอยทยอยโอนมาค่ะ

นเป็นห้าแสนนี่คือยอดเนี้ยที่พี่จะโอนคืนกลับให้เพราะว่าเงินที่สปก.
เอาไปทำแล้วที่เป็นที่สปกค่ะ
พี่ยอมรับว่าพี่จะเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนั่นตรงนี้นะคะ
แต่แกจะเอามาห้าล้านหกล้านเนี่ยไม่มีค่ะ
ก็มันก็คบกันเนาะพอมาพี่ก็บริสุทธิ์ใจ

ห้าเดือนค่ะแกก็มา มาก็แกก็ว่าแกไม่มีครรภ์

คือพี่เนี่ยพอถ้าถ้ารู้ปุ๊บอะ
แกก็บอกว่าแกจะเคลียร์กับเมียไทยของแก
ก็เมียเมียคนไทยเนี่ยเขาเปิดร้านนวดอะไรอยู่ข้างล่างบ้านค่ะแก

แล้วก็แบ่งเงินขึ้นกับการบินไทยอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยคิดว่าชีวิตหลักจริงของเรามันก็วุ่นวายพอสมควรอยู่แล้ว
อยากจะเอาคนวุ่นวายเข้ามาชีวิตเราทำไม
พี่ไม่เคยบอกว่าคุณขายบ้านหมดแล้ว

นี่คือเสียงที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะของคุณพัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บอกกับทีมข่าวเอาไว้เมื่อสักครู่นี้อย่างที่ฟังนะฮะ คือทาง
คุณพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้หลอกนะ ช่วงที่คบกันเนี่ย แล้ว
เมืองไทยได้เนี่ยคือไอ้ที่ต่างที่ส่งเงินมาให้เนี่ยก็ไปดูนะไปไปหาอะไรต่างนานา
แต่สุดท้ายเนี่ย ที่เนี่ยมันเป็นที่สปก มันเลยซื้อไม่ได้ แล้วคุณปีเตอร์เนี่ยส่งเงินมาอะไรมาเนี่ย
ก็สามแสนห้าแสนถ้าอยากได้คืนเนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้ เพราะความจริงแล้วคุณพัฒน์เองก็แหม คุยไปคุยมารู้จักไปรู้จักมา
เอ้า มีเมียคนไทยอยู่ที่บ้านที่ฮอลแลนด์อยู่แล้วนี่ แล้วข้างล่างบ้านคุณปีเตอร์ เมียคนไทยก็เปิดร้านนวดไทยอยู่
โอ้โหมันวุ่นวายไปหมดไม่ได้บอกให้เขาขายบ้านเลยเขาไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะขายบ้านแล้วแบ่งเงินกับเมียคนไทยอะไรของเขาเองสุดท้ายก็เลยเอ้า แยกกันดีกว่า
เขาบอกมาว่าอย่างเนี้ย พี่ลียา อดีตภรรยา วันนี้นี่คือกลับมาช่วยเหลืออดีตสามีในฐานะเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังจากรู้ข่าวว่าเขานี่โอ้โหแบบ สะบักสะบอมเลยต้องดันด้นมาเมืองไทยเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งเขา จุดสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนที่ว่าทำให้เขา ที่เขารู้ว่าเฮ้ยสงสัยเราเราจะถูกหลอกแล้วเราเขาเขาทิ้งเราแล้วหรือว่าอะไรยังไงมันจุดสุดท้ายมันคือวันไหนอะไรยังไง ใช่ค่ะ อืมจุดสุดท้ายก็คือ อ่าวันที่ยี่สิบแปดคลิปสุดท้ายที่ว่าเป็นคลิปเสียง ที่โทรมาแล้วเขาปฏิเสธทุกอย่าง อ๋อมันจะมีคลิปเสียงอยู่นะเดี๋ยว ใช่ค่ะ
ดี๋ยวถ้าทีมงานมีเดี๋ยวจะจะให้คือที่ว่าคุยกันเป็นเสียงโทรศัพท์ใช่ไหม เพราะ ใช่ค่ะ แล้ว ถ้าเป็นที่นี่เป็นบ่ายโมงแล้วที่โน่นเป็นเวลาหก โมงเช้า เป็นช่วงเช้าเลย ค่ะ แล้วผู้ หญิง ปฏิเสธทุกอย่างเลยไม่รับรู้ทุกอย่างเลย อืม อืม อ๋อที่เราให้ดูไปตอนต้นอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลอง play play เป็น insert ให้ดู คือพอติดต่อกันมาอ่าไม่ได้มาเมืองไทยแหละใช่ไหมช่วงที่สถานการณ์โควิดก็พยายามติดต่อเลยมาจนสุดท้ายเนี่ยคือคลิปนั้น โทร มาแล้วอะไรก็ไม่ได้คุยกันไม่ ค่ะค่ะ คลิปนั้นอะปีปีเตอร์ถามเรื่องโฉนดเรื่องอะไรอะ
ก็ปฏิเสธหมดเลย ทุกอย่างปฏิเสธหมดตอนนั้นอะปีเตอร์แบบเครียดมาก แบบว่าฉันไม่รู้จะทำไงฉันอยากตายแล้วเขาบอกงี้แล้วทีนี้เขาก็เข้ามาหามาคุยด้วยก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืมเพราะว่าพอแยกกันไปเลิกกันไปเนี่ย พี่ลีย่าก็ยังอยู่ที่ฮอลแลนด์ ยังทำงานอยู่ที่ นั่น เพราะมี ร้านนวดไทยอยู่ที่นั่น เขาก็เลยมามาบอกว่าเนี่ยเขาไปเจอเขาเจออย่างนี้มา ก็ยังอยู่ที่โน่นค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมามาคุยฉันฉันไม่มีใครช่วยฉันแล้ว เธอพอจะช่วยฉันได้ไหมฉันพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะก็ตอนแรกก็ อืม อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้ก็เลยไปคุยกับพี่สาวเขาว่ามันเกิดเรื่องนี้กับน้องเธอเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมว่าน้องเธอส่งเงินให้ผู้หญิงเยอะมากไม่มีใครรู้เรื่องเลยพี่สาวเขาก็รู้แต่ว่า น้องชายเล่าฟังเออส่งเงินมาซื้อที่ดิน แล้วปลูกบ้านที่ นี่ อะเอาละ ทีนี้พี่ลียาก็เลยติดต่อไปติดต่อมาก็มาเจอคุณกัน
วันนี้วิวแค่วเตรใส่กัน
เพราะว่าเธออยากให้เงินแต่เธอสามารถให้เงินแค่๓๐๐๐๐๐บาทหรือ๕๐๐๐๐๐บาทมีความรู้สึกยังไง
เขาบอกว่ามันมันไม่ใช่แบบนั้น

เขาทำทุกอย่างเขาส่งเงินมามันมากกว่านั้นมาก
แล้วเพราะว่ามันเงินก้อนนี้ที่เขาส่งมาเพราะผู้หญิงบอกเขาว่า
จะต้องสร้างบ้านสร้างอะไรแล้วมาอยู่ด้วยกันในอนาคต
ตอนที่เขาเกษียณอายุแล้ว
สิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการเงินคืนทั้งหมดหรือว่าต้องการอะไรยังไง
อย่างนั้นฝั่งสิุดอยากให้เป็นเยี่ยม
จะต้องการคงพูดถ้าใครก็ต้องการ
เขาบอกว่า แน่นอนฉันต้องการคืนทุกบาททุกสตางค์ในในสลิปเนี่ยที่สี่ล้านกว่า
เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เป็นความจริงฉันไปถึงบ้านดุงแล้วฉันไปดูด้วยตาของฉันแล้ว
มันไม่มีความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยเขาต้องการคืนทั้งหมดค่ะ
อืมที่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีที่ว่าเคยส่งรูปมาให้ดู
ใช่ค่ะ ได้คุยกับเขานะวันนั้นที่ว่าเป็นคลิปที่ว่าล่าสุดที่คุยอะ
แล้วได้คุยอีกไหมได้เจออีกไหมฮะ เออพี่ก็ไปกับเขาเนาะไปถึงบ้านดุงเลย
คือมาที่เมืองไทยแล้วก็ไปหา ที่ที่ ทำงานเขา ใช่ไปที่บ้านดุง เลย
ใช่ค่ะเพราะพี่ก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้
ผู้หญิงย้ายที่ทำงานไปเมื่อสามสี่ปีที่แล้วแล้ว อืม
คิดว่ายังอยู่ที่เดิมอุดรธานีใช่ค่ะย้ายไปสกลนครใช่ค่ะ
ไปก็เลยไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าไอ้คนที่ทำงานที่นั่น
พนักงานที่ทำงานที่นั่นหัวหน้าที่นั่นบอกว่า
เขาย้ายไปแล้วเมื่อสามปีกว่าแล้ว จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอ
ก็ยังไม่ได้คุย ไม่ได้คุยไม่ไม่เจอค่ะไม่เจอ
แต่ว่ามีอยู่ ที่ไปกันเมื่อไหร่ฮะที่ไปกันที่ว่าแล้วไม่เจอไป
เมื่อวันจันทร์อาทิตย์ที่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่คุณไป
ผ่านมาเองค่ะคุณพัฒน์ถ้าเกิดฟังอยู่นะครับ
เพราะว่าคุณพัฒน์เองให้สัมภาษณ์บอกว่านี่อยากจะเคลียร์กับคุณปีเตอร์เหมือนกัน
อยากจะคุยเหมือนกัน ก็รู้อยู่ว่าบ้านเธออยู่ไหนเธออะไรยังไง
ทำไมมาเมืองไทยเนี่ยไม่มาหาเธอมาประจงประจานอะไรเธออย่างนี้
ทำไมถ้าคุณพัฒน์อยากคุยอยากเคลียร์กันนะครับรับโทรศัพท์ของเรา
เราติดต่อตั้งแต่เช้าผมเองก็โทรไปมีผู้หญิงรับบอกอ่า
ท่านติดประชุมอยู่ท่านผอติดประชุมผมก็ไม่รู้ผอไหนอะไรยังไง
ก็ไม่รู้ว่าใช่คุณพัฒน์หรือเปล่ายังไงถ้าจะเคลียร์จะคุย
เราเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้ชี้แจงให้คุยกันนะหรือว่าจะคุยกับผมสองคนก็ได้ยังไงรับโทร
นะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง